มีคนสองคนก็นั่งร่วมวงเล่ากัน
แต่สุดท้ายเนี่ยมีคนนึงเนี่ยเอามีดจ้วงแทงเพื่อนร่วมวงนะคะ
ปรากฏว่าตำรวจไปจับกลุ่มได้แล้วค่ะ
ผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีที่เอามีดไปจ้วงแทงเพื่อนร่วมวงเล่าเสียชีวิต
ที่ย่านคลองเตยเนี่ยค่ะจ้วงแทงกันนะคะ
คือเขายืนยันบอกว่าที่เขาก่อเหตุเนี่ยไม่ได้เมา
นี่ค่ะกินเหล้าด้วยกันยังคุยคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ

คือพี่ผู้ชายเสื้อดำก็เหมือนชวนคุยเรื่องพระเห็นหยิบพระให้ดู
ใช่ค่ะคุณวิทูลหรือว่าในเสือ คนเสื้อขาวนะนายอัธพลหรือว่านายหนุ่ม
อายุ สี่สิบสี่ ปี อันนี้คือที่คลองเตยเนี่ยค่ะ โอ้โห
วิ่งหนีไปคนก็ตกออกตกใจวิ่งวิ่งตามไปนี่คือวิ่งตามไปแทงนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยสองคนนี้นั่งกินเหล้าด้วยกัน
อยู่ๆนายวิทูลก็เอามีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้งต่อหน้าเพื่อนๆเลยค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือคลิปต้นเรื่อง
ล่าสุดเมื่อตอนเช้าตำรวจจับได้แล้วค่ะนายวิทูล
ไปนอนอยู่บ้านญาติที่จังหวัดชนบุรี นี่ค่ะนี่นี่ตามตามไปแทงเขาต่อ
ฮะ เออนะคะตำรวจสอบประวัติแล้วพบว่านายวิทูลเนี่ย
มีคดีแทงคนตายเมื่อปีหกสองค่ะแล้วก็ถูกจำคุกสามปี
พ้นโทษมาเมื่อเดือนกันยายนอีกไม่กี่เดือนเอง นะคะ ครับ
แล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุแทงคนอีกแทงคนเสียชีวิตอีก
จากการสอบสวนทราบว่านายวิทูลเนี่ยถามผู้ตายบอกห้อยพระอะไร
ผู้ตายก็บอกว่าหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมและพระพุทธชินราช
จากนั้นนายวิทูลพูดในธรรมนองบอกอยากลองของผู้ตายก็ปฏิเสธ
จะเป็นจังหวะประมาณนี้ค่ะแล้วบอกว่าการลองของมันไม่ดี
แต่ว่านายวิทูลเนี่ยค่ะก็ชักมีดออกมาแทงผู้ตาย
เขาบอกสองคนนี้ทำงานด้วยกันนะเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันมาก่อน
ยังนั่งกินเหล้ากันอยู่ หลังพ้นโทษนายวิทูลมาทำงานดูแลตลาดคลองเตย
ก็ทำงานด้วยกันมาเดือนนึงอะเนี่ยค่ะแล้วเนี่ยก็เกิดเหตุแบบนี้
ตำรวจเนี่ยตอนที่คุมตัวมาที่สอนอท่าเรือนายวิทูลก็ยอมรับบอกว่าต้องการจะลองของ
เพราะตามคำโอ้อวดของผู้ตายยืนยันบอกไม่ได้เมา
ไม่ได้กดดันเรื่องการทำงานด้วยแค่มีการยียวนเรื่องของขลังของดีเท่านั้น
มีดก็ไม่ได้เตรียมไปแต่ว่าเป็นมีดที่พกไว้ประจำทุกวันเพื่อใช้งานค่ะ
ไปฟังช่วงจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ

แต่เพื่อนของนายอัธพลเนี่ยที่วันนี้ที่เขาไปที่สอนอท่าเรือ
หลังจากที่รู้ว่าจับตัวคนร้ายได้เนี่ย

แล้วก็อยากมาถามว่าทำไมถึงต้องไปแทงขนาดนั้น

เพราะบอกเขาก็ไม่เชื่อว่านี่คือการอยากลองของ

แล้วเขาเชื่อว่ามีดเนี่ยเตรียมมา

อันนี้คือในส่วนของเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผู้ต้องหารับว่าเป็นคนลงมือแทงจริงเท่านั้น
รายละเอียดตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
ส่วนคนในบ้านที่ผู้ต้องหาไปหลบซ่อนตัวสอบปากคำเบื้องต้นก็บอกว่า

ก็เลยยังไม่มีการดำเนินการฐานช่วยเหลือผู้ต้องหาค่ะ